ต้องบอกว่าตอกย้ำตำแหน่งเมียหลวงยืนหนึ่งจริงนะคะ
เมื่อวานนี้นะคะพี่ธัญญาธัญเรศค่ะ
ควงสามีนะคะคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูลออกงานค่ะ
ออกงานทั้งทีนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะคะ
เห็นไหมคะด้านหลังเซ็กซี่ไหมคะ อะไรคะ?
ทั้งสองคนเนี่ยทุ่มงบแปดหลักค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์นะคะคับอีครีเอชั่นนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อผู้หญิงค่ะ
ซึ่งพี่ธัญญาเนี่ยลุยเองนะคะพร้อมแฮดแท็กเลย
อันนี้ต้องให้แฮชแท็กว่าเมียยืนหนึ่งคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ยินดีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมาของครอบครัวค่ะ
อย่างที่ทราบกันเนาะมีน้องนักศึกษาคนนึงเนี่ยค่ะเรื่องข่าวมากมายค่ะ
ซึ่งพี่ธัญญาก็ได้พูดถึงประโยคเด็ดนะคะที่อวยพรในวันเกิดของสามีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ส่วนคำขอที่พี่ธัญญาขอให้พี่เป๊กทำเนี่ยจะทำได้สำเร็จทุกเรื่องหรือเปล่า
รวมไปถึงประเด็นเดินหน้าง้อเนี่ยจะเป็นจริงไหมอะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
สนุกสนานดีครับแต่ตอนปลาใสเป็นไฮไลท์ไปหน่อยจะสะดุ้งครับ แต่ก็ชินแล้ว
ยังไงก็ต้องเป็นเมียหลวงยืนหนึ่งอะเนาะ ต้องยืนหนึ่งนะครับต้องยืนหนึ่งนะครับ
เดินหน้าง้อภรรยานี่ยังไงฮะ เอาละครับก็
มีเพื่อนส่งรูปมาให้ก็เลยแคปชั่นไปปกติ
จริงไม่ได้ง้อหรอกค่ะก็ตั้งแต่
ที่ที่มีเรื่องกันก็อย่างที่บอกคือไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเมียหลวงก็ต้องยืนหนึ่งอยู่แล้วนะ

แต่นะอย่าไปพูดเยอะเลย
ก็คงดูจากสถานการณ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยินดีน้อมรับนะคะ

มันจะไม่มีตำนานอะไรเกิดขึ้นแล้วไหมคะพี่เป๊ก อนาคตเรา

สำหรับพี่เป๊กก็บางเรื่องก็ไม่ต้องตอบก็ได้

บอกว่าพี่ธัญญาพูดเอาไว้บอกว่าเงินน่ะเก็บให้ลูกให้เมียบ้าง

เออนะคะก็รอดูคุณผู้ชมค่ะ